ก้องแล้วน้องต่อเขาพูดประโยคนี้บาดใจมากจะ คือตัวท็อปๆเอาไปเล่น

องไหวหรอ พี่ดุนะคะหนูไหวเหรอ พี่ดุนะ หนูไหวเหรอ เออ
ฟังแบบนี้เหรอ พี่ดุนะหนูไหวเหรอ พี่ดุนะหนู น้องดุนะพี่ไหวเหรอ แม่ดุหนูไม่ไหวหรอก แม่ดุหนูไม่ไหวหรอก

แม่หมูห่วงลูกมากนะคะแต่ว่ามันฮิตมากจริงดารงดาราพูดกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ก็เลยไปฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างอย่างพี่เวียนี่ก็พูด ค่ะ
แล้วก็หลายคนเอาไปฟังดีกว่าว่าพี่ดุนะน้องไหวกันหรือเปล่า

หนูไม่ดื้อแล้วพี่ไม่ต้องดุแล้วนะ
เพิ่งถ่ายรูปลงไป
พี่ขาวนะน้องไหวเหรอ พี่ขาวนะน้องไหวเหรอ พี่ขาวนะน้องไหว

ก็น่ารักดีค่ะเป็นอะไรที่เกก็ใช้เล่นในแคปชั่นของตัวเองเหมือนกัน

โอ้โหผู้ชายคงเรียงคิวจังโสดด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวผู้ชายคงเรียงคิวมาจีบ
พูดไม่จบโอ๊ยเปิดเทอมอยู่คุณผู้ชม